แต่นี่พระเอกหลงรักนางเอกนางร้าย หัวปักหัวปั๊มโหจนเป็นคู่รักกันแบบหวานฉ่ำจริงๆเลยค่ะ คู่แรกจะพาไปดู เอาเหรอมีเหรอ ขอดูหน่อยค่ะ
เลยนะคะคู่รักคู่นี้นะคะโอ้โหเขาปิ๊งกันมาตั้งแต่ละครเรื่องนู้นเลยคุณผู้ชม
พรทิพย์ที่โดนพี่ป๋อสะกิดอีกที
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เขาเป็นคู่รักกันนะคะ
เรียกว่าคลั่งเมียกันเลยล่ะค่ะ
เห็นเมียสวยนิดสวยหน่อยนะคะ

ชมไม่ขาดปากเลยคุณผู้ชมนะคะ
เส้นทางความรักของคู่นี้อย่างที่บอกไป
พบรักกันเรื่องมนรักลูกทุ่งคุณผู้ชม
ตอนนั้นพี่ปอเนี่ยรับบทพี่คลาวนี่
ย้อนภาพให้ดูตอนนั้นเลยคุณผู้ชม
ส่วนพี่เอ๋เนี่ยรับบทเป็นสายใจจ้า
ถึงจะเป็นนางร้ายแต่คว้าใจพี่คล้าวไปนะคะ
ตัวจริงค่ะแล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่า
คือตอนนี้เขาหวานกันจริงค่ะ
แล้วตัวจริงเนี่ยโอ้โหพี่เอ๋สวยมาก
แล้วก็คือนิสัยน่ารักมากจริงนะคะ
แปลกใจแล้วค่ะที่มัดใจพระเอกเบอร์หนึ่งของพี่ป๋อแบบอยู่หมัดเลยล่ะค่ะ
เรียกว่าปั๊วจริงนะคะไม่ให้หลงได้ไงล่ะค่ะ

คู่นี้หลายคนโอ้อิจฉาตาร้อนเผาเลย
ก็คือคู่ของสะพ้ายเจ้านั่นเอง

ที่บอกว่าหลายคนอิจฉานะคือเรื่องจริง
เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปนะพี่ฮิวโก้เนี่ยกลายเป็นนุ่มโรแมนติกกับภรรยาเพิ่มขึ้นทุกวันเลย
ที่สำคัญนะเรื่องวิรกรรมเจ้าชู้ตามภาษาผู้ชายเนี่ย
โอ้โหบอกเลยว่าพี่ฮาน่าหมดห่วงนะคะ
คู่นี้ค่ะเส้นทางความรักเนี่ยก็น่ารักไม่แพ้กันนะจ๊ะ
ทั้งคู่เนี่ยเคยเล่าผ่านสื่อเอาไว้ว่าเจอกันเนี่ยในหนังดังเรื่อง เก้าเก้าเก้า ต่อติดตายค่ะ
ฮิวโก้เนี่ยเขาเป็นพระเอกนะสาวฮาน่าเนี่ยมาแสดงรับเชิญ
หลังจากนั้นโอ้ยผ่านไปหลายปีค่ะถึงได้เริ่มคุยกัน
ฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะเขามาปรับทุกข์สุดท้ายแม่คุยไปคุยมาถูกคอถูกใจค่ะ
ใช้เวลาดูใจกันสี่ปีลั่นละคังวิวาเลยจ้า
แล้วก็ตอนนี้มีลูกสองคนแล้วนะคะ
ใช่น่ารักมากจริงคุณผู้ชม
ขอปิดท้ายด้วยที่คู่นี้นะคะนางร้ายยืนหนึ่งค่ะพี่เมปฏิตา
ปฏิดานั่นเองนะคะหรือว่าคุณเมเฟื่องอารมณ์นี่แหละค่ะ
พระเอกในตำนานพี่หนุ่มกัญชัยค่ะ
บอกเลยนะคะเส้นทางรักคู่นี้
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะดิฉันทำข่าวมาตลอด
มนลักมินิเอ่ยอะไรเอ่ยนะตอนนั้นพี่หนุ่มแกข่าวเยอะนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดทั้งคู่ก็แต่งงานกันค่ะ
สุขสมชูชื่นนะคะแฮปปี้มากค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่านะคะกว่าจะมีวันนี้ได้ทั้งคู่เนี่ย
เรียนรู้แล้วก็ฝ่าฟันปัญหามาต่างมากมายนะคะ
แล้วก็มีโซ่ทองคล้องใจนะคะนี่เลยน่ารักมาก
น้องมายูนัมเบอร์วันจริงค่ะ
เออนะพี่แจ๊คก็เกิดเรื่องความรักคู่รักมาแบบนี้แล้วนะ